คุณผู้ชมครับสถานการณ์ฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รวมไปถึงหลายจังหวัดนะครับที่อยู่บริเวณกลางประเทศ

อย่างน้อยต่อเนื่องไปจนถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้า
พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเจอฝนตกแล้วก็ฝนสะสม
แน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือปัญหาเรื่องของน้ำนะครับ
ที่หลังจากนี้ก็จะมีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อย
ทั้งน้ำเหนือที่ไหลลงมาสมทบรวมไปกับฝนที่ตกลงมาเพิ่มเติม

ยังคงมีการเคลื่อนตัวอยู่บริเวณกลางประเทศส่วนใหญ่

ปัจจัยก็คือที่เห็นตรงนี้ก็คือการก่อตัวของพายุหนึ่งลูกนะครับ
ทำให้ลักษณะการเคลื่อนตัวของแนวร่องฝนเขยิบขึ้นมาเรื่อย
พอขยิบขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับมาเจอกับอากาศเย็น
ซึ่งเป็นอากาศเย็นที่หลงฤดูมา
ปกติแล้วจะแรงแบบนี้ในช่วงฤดูหนาว
แต่ว่าตอนนี้ซีกโลกตอนบนยังไม่เข้าสู่ฤดูหนาวเลยนะครับ

ก่อนจะไปถึงฤดูหนาวต้องเป็นฤดูใบไม้ร่วงก่อนนะครับ
ถือว่านี่เป็นเรื่องของความผิดแปลกของสภาพอากาศที่เกิดขึ้น

สถานการณ์การเคลื่อนตัวของกระแสลมที่หอบความชื้นมา
เป็นปัจจัยที่บ่งบอกว่าตอนนี้เรายังคงอยู่ในฤดูฝนอยู่นะครับ
มรสุมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ยังคงแรงหอบเอาความชื้นมาปกคลุมตอนกลางตรงนี้นะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่าในช่วงประมาณค่ำหน่อยครับ

เจอกับอากาศชื้นที่ปกกลุ่มตอนกลางก็จะทำให้มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
สิ่งที่จะสังเกตได้อย่างชัดเจนก็คือหลังจากฝนฟ้าขนองแล้วอากาศจะเย็นลงนะครับ
จะสังเกตว่าอุณหภูมิเนี่ยนะครับตอนบนเนี่ยนะครับอีสานต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ
ส่วนบริเวณตอนกลางต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่องศา
หลังจากนี้อุณหภูมิก็จะเย็นลงอย่างต่อเนื่องนี่คือสิ่งที่ต้องจับตานะครับ
นี่คือการคาดการณ์บริเวณที่มีโอกาสเจอพายุฝนฟ้าขนองนะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับยังคงเป็นพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณตอนกลางนะครับ
จะเป็นจุดที่อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำที่ไหลมาสะสมนะครับ
จนอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา
นั่นหมายความว่าต้นสัปดาห์หน้าฝนจะลดลงแต่ยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ